โอ้ก็ต้องวิ่งกันวิ่งกับใครวิ่งกับพี่ตูนป่ะ

วิ่งกันทั้งเนี่ยทั้งกลุ่มเลยพากันไปหมดเลย
วิ่งเร็วด้วยโอ้โหไม่รู้เป็นนักวิ่งเก่าหรือเปล่า
แต่นี่เจ้าหน้าที่เขาไปถล่มจับบ่อนไก่ชนเท่านั้นแหละ

คุณเห็นไหมคะวิ่งค่ะ

ไม่เห็นนะครับตอนนี้นะครับ

ที่ดูอยู่ทางบ้านนะ เหตุการณ์มันเป็นยังไงค่อยตั้งใจดู

คุณเห็นอะไรไหม ไก่
ไม่ใช่แค่นักพนันที่วิ่ง
ของกลางของเรานี่เพ่นแนบ

ของ กลางของเราต้องเอาตัวรอดไป ด้วยไปแล้ว ไปแล้วไปไวกว่า ด้วย

ของกลางของเราไปก่อนค่ะ
ไม่รู้ว่าไก่รู้ได้ยังไงว่าตำรวจมานะคะ
แต่วิ่งไปแล้วค่ะไม่รออะไรนะคะ
แต่คนขายของยังนั่งอยู่ยังไม่สนใจค่ะ
คุณผู้ชมนี่เป็นภาพเลยนะ
จากที่เจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองอำเภอตะกัวป่า
พร้อมกับเจ้าหน้าที่ตำรวจได้ทำการบุกเข้าจับกลุ่มนักพนันไก่ชน
ที่กำลังลักลอบเล่นการพนันบริเวณภายในสวนปาล์มน้ำมัน
อันนี้คือลักลอบเล่นนะแบบผิดกฎหมายนะคะ
เขาเรียกเป็นบ่อนไก่นะบ่อนไก่ชน
อยู่ในตำบลบางม่วงอำเภอตะกัวป่าจังหวัดพังงา

มีคนแจ้งเหตุมาได้รับแจ้งจากประชาชน
ที่นี่มีการลักลอบเล่นพนันไก่ชนแบบไม่เกรงกลัวต่อกฎหมาย

บุกจับไปเลยนักพนันทั้งหลาย
งานนี้แม้ว่าเหล่าบรรดานนักพนันทั้งหลายนะฮะ

เอาจริงคนหนีแล้วทำไมไม่อุ้มไก่ไปด้วย

น้องพยายามแล้วน้องได้เท่านี้

ถึงแม้ว่าเหล่าบรรดานักพนันทั้งหลายจะรีบวิ่งหนีไป
แต่สุดท้ายไม่รอดนะคะ
ถูกจับกลุ่มได้ถึงยี่สิบสามคนด้วยกัน

ของกลางเล้าไก่

ใช่ค่ะสนามสนามเวทีชนไก่

ในการเล่นพนันอีกเพียบนะคะ

ก็ต้องใช้เก้าอี้ในการเป็นเล้าไก่แทน

มีธนบ่งธนบัตรอะไรอย่างนี้นะคะ
ก็ผู้ต้องหาที่ถูกจับกลุ่มไป
ก็รับสารภาพแล้วว่าตัวเองมาเล่นพนันจริง

กับตัวนักพนันเนี่ยตอนนี้ยังให้การ

ฉันกังวลว่าถ้าหากว่าถูกลงโทษเนี่ย
ไก่มันจะกลายเป็นต้มยำหรือจะเอาไปย่าง

เจ้าไก่นะยอมรับแต่โดยดีเถอะ

คำให้การของคุณจะเป็นประโยชน์ในชั้นศาล
แล้วพอสารภาพแล้วเนี่ยโทษมันจะลดกึ่งหนึ่งนะไก่

ตกลงใครงง พวกเรานี่แหละค่ะ

ถูกจับได้ทั้งนักพนันทั้งของกลางเลยเห็นไหม
การพนันเป็นสิ่งผิดกฎหมาย

ส่วนไก่โดนจับไปสี่ตัว

อย่าทำแบบนี้เดี๋ยวจะโดนจับนะคะ
แล้วก็ต้องวิ่งกันเหนื่อยเสียเวลาเปล่าคุณผู้ชม